หลายคนเห็นอ่านโพสต์นี้แล้วก็ตกใจบอก
เหตุการณ์แบบนี้มีขึ้นในสังคมไทยจริงหรือนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คุณอ๋ออินคามือกลองวงอินคาวงดนตรียุค
ไนตี้นะคะ เออเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์คุณเห็นไหมนั่น อ่าเคยอยู่วงอินคา
รถซ้ายกับรถขวาตรงนั้นเป็นช่อง
เขาบอกว่ามิจฉาชีพทำพฤติกรรมแบบนี้นะคือเอาถุงไปวาง
ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถที่ไปเปิดประตูแล้วไปหยิบเนี่ย
มีอีกคนนึงคนอีกกลุ่มหนึ่ง
เขาจะแสดงตัวว่าเขาเป็นตำรวจปรับปรามยาเสพติดมาตะปบเราทันทีเลย

เนี่ยค่ะคร่าวแบบนี้ก่อนเอารายละเอียดที่เขาโพสต์นะคะ
กรณีที่คุณนนสิงหนละกะหรือว่าอ๋ออินคามือกลองวงอินคา
วงดนตรียุค เก้าสิบ ได้มีการโพสต์เตือนภัยบน เฟซบุ๊ก นะคะ
โดยระบุบอกว่าเกือบถูกมิจฉาชีพเล่นงาน
ระวังเห็นถุงวางอยู่ข้างรถอย่าเข้าไปหยิบเด็ดขาด
รอดมาได้ครั้งที่สามแล้วจึงถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ลานจอดรถโลตัสรังสิตที่เดิมเวลาเดิมรถสีดำเหมือนเดิม
เจอแบบนี้อย่าแตะต้องให้รีบไปให้ไว
มีข้อสังเกตคือมิจฉาชีพจะติดเครื่องนั่งรอจังหวะอยู่ในรถ
และการจอดรถก็คุณเห็นนะคะรถสองคันเนี่ยซ้ายกับขวาคือ
ซ้ายสีดำขวาสีออกบลอนนะคะ
รถสองคันเนี่ยจะจอดติดกันค่ะคุณผู้ชมลักษณะคือ
ให้เปิดประตูไม่ได้แล้วมีถุงกระดาษวางอยู่แบบนั้นนะคะ
ถ้าเจ้าของรถคันไหนเจอแล้วเก็บขึ้นรถ
พวกนี้ก็จะแสดงตัวเป็นหน่วยปรับปรามยาเสพติด
เข้าจับกลุ่มเพื่อเรียกรับเงินทันทีค่ะ อ๋อ
ล่าสุดค่ะตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนี่ค่ะลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปตรวจสอบภายในห้างสรรพสินค้าดังกล่าวที่ผู้โพสต์ระบุ
ก็คือโลตัสรังสิตนั่นเองนะคะ
ตรวจสอบโดยรอบพื้นที่แล้วก็สอบถามรายละเอียดจากรอปภ.
ก็พบว่าไอ้เหตุการณ์แบบที่คุณอ๋ออินคาโพสต์เนี่ยนะ
ลักษณะคือโพสต์เตือนภัยเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
รปภบอกนะรวมทั้งตำรวจค่ะได้ตรวจสอบไปยังผู้โพสต์ข้อความ
ก็คือคุณอ๋ออินค่ะโดยได้ข้อมูลว่าคืออย่างนี้
เขาบอกว่าไม่ได้มีการยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นกับตนเองเขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้ประสบเหตุ
คุณหมออินคาบอกแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นผู้เสียหาย
แต่มีคนส่งข้อมูลพร้อมกับภาพมาให้
เพื่อให้คุณอ๋ออินคาช่วยโพสต์เตือนภัย
ลักษณะคือฝากข่าวอะอืมนะคงเห็นว่าคุณอ๋ออินคาเนี่ย
คือเป็นคนที่เป็นของคนของประชาชนนะคะ
ก็เลยให้โพสต์เตือนภัยให้หน่อยคือจะมีอิทธิพลเยอะกว่า
กับการที่คนคนหนึ่งไปโพสต์เองนะครับ
คือปัจจุบันเขาเรียกว่าอะไรนะอินเฟอร์เซอร์ใช่ไหมใช่ไหมคะ
อย่างไรก็ตามค่ะตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าคุณอ๋ออินคาบอกว่าตอนนี้ยอมรับแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โพสต์เนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองมีคนส่งภาพแล้วก็ส่งชุดข้อมูลมาให้
ก็เลยโพสต์เตือนภัยเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ก็มีการตรวจสอบย้อนหลังว่ามีผู้เสียหายหรือเปล่าตอนนี้ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ย้อนหลังยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความว่าเคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือในสถานที่ที่มีประชาชนพลุกพลาด
หรือมาใช้บริการกันเยอะก็มีการจัดทั้งตำรวจทั้งยามรักษาความปลอดภัยร่วมกันนะคะ
เพื่อให้สถานที่ตรงนั้นเนี่ยคือปลอดภัยอยู่แล้วล่ะนะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าสวัสดีครับทุกคนตามที่เป็นข่าวเรื่องมิจฉาชีพ
ที่วางถุงไว้ข้างรถเตือนภัยกันนั้นเป็นข่าวฝากมานะครับ
ผมไม่ได้พบเองที่โลตัสรังสิตมีน้องฝากข่าวมา
จะเท็จจะจริงยังไงไม่ทราบผมมีเจตนาแค่เตือนให้เราระวังกันเท่านั้น
เมื่อเจอของอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปหยิบไม่เช่นนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเห็นว่ามันอันตรายเลยรีบแชร์ให้ระวังไม่ทันพิมพ์ว่าเป็นข่าวฝากมาค่ะ
คือแบบนี้ตัวผมเองหรือตัวปุ้ยเองก็เคยประสบครับมีคนอยากจะให้แชร์ข่าวให้หน่อย
แต่บางทีถ้าไม่ได้แชร์อย่าโกรธกันเพราะว่าเมื่อเราสองคนตรวจสอบแล้วเนี่ยมันไม่มีมูลหรือหาที่มาที่ไปไม่ได้ใช่
คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะครับอย่างข่าวนี้ผมถามว่ามันเป็นประโยชน์หรือเปล่า
ก็เป็นประโยชน์ ค่ะ มันเป็นประโยชน์เก็บเอาไว้เตือนตัวเองแต่ ในการที่จะแชร์ต่อหรือว่าส่งต่อให้ใคร
เอาไปโพสต์ต่อเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมีคนเสียหาย
ไม่ว่าจะเป็นคนที่แชร์หรือว่าคนที่โพสต์เนี่ย